สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ ใหม่

เริ่มด้วยข่าวเศร้าที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันที่คุณโอวรุธนั้นเข้าโรงพยาบาล

วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานจากโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ภายหลังจากที่คนในวงการบันเทิงนั้นต้องสูญเสียพระเอกชื่อดัง
แล้วก็เป็นนักแสดงเป็นพิธีกรนะคะคุณโอวรุษ
จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับเมื่อตอนตีสองสี่สิบที่ผ่านมานี้นะคะ
ตอนนี้พ่อแรมนะคะอาแรมวรธรรมเนี่ย
ก็ตอนนี้อายุแปดสิบห้าปีแล้วกล่าวถึงพิธีบำเพ็ญกุศลศพของลูกชายว่า
จะนำไปตั้งที่ตอนนี้ก็ไปนักแล้วนะคะ
ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารถนนสามล้านที่ตัวเมืองเชียงใหม่เจ็ดวัน
จากนั้นจะเก็บไว้ร้อยวันก่อนที่จะชาปนกิจต่อไปค่ะ

การจากไปครั้งนี้นั้นอาแรมบอกว่าได้ทำใจ ตั้งแต่แรก แล้ว ใช่ค่ะ อืมพระแรมเหรอ อืม
แจงให้ทราบเมื่อวานนี้ว่าหากลูกชายตนไม่ฟื้นขึ้นมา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
ส่วนออดี้เนี่ยซึ่งเป็นคนหนึ่งที่สนิทกับโอเนี่ยนะคะก็เดินทางไปที่เชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วก็นีโน่ไปเพื่อไปพักผ่อนที่บ้านของนีโน่

แต่กลับไปตีหนึ่งพอตีสองหมอก็โทร
โทรมาว่าโอเนี่ยชีพจรไม่มีแล้ว
แต่เมื่อไปถึงทางเจ้าหน้าที่ยังไม่นำเครื่องช่วยหายใจออก
เพราะว่าต้องรอพ่อแม่มาเซ็นเอกสารต่างๆก่อน จากนั้น นะ

กลุ่มเพื่อนนักแสดงของโอก็คือนีโน่ปิงปองตั้มสมประสงค์
แล้วก็ญาติพี่น้องได้เดินทางมาขอรับศพโอจากแผนกรักษาศพที่โรงพยาบาล
แล้วก็นำไปบำเพ็ญกุศลศพที่วัดพระสิงห์มหาวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งทางญาติก็นำพระมานิมนต์หนึ่งองค์นะคะแล้วก็จูงเนี่ยค่ะโลงศพสีขาวของโอวรุ
เนี่ยนะคะที่นอนอยู่นั้นแล้วก็มาขึ้นรถตู้พยาบาลของทางโรงพยาบาล
เดินทางไปประกอบพิธีทางศาสนา ซึ่งเนี่ยคะจะตั้งที่ศาลาสหัสสงฆ์
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเจ็ด กันยาค่ะตอนนี้เราไป เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณพ่อกับนีโน่หน่อยนะคะ ไม่ห่วงอะไรเขาไม่มีห่วงห่วงกับพ่อแม่เนี่ย ก็ให้แม่บ้านดูแลแม่นะเงินเดือนก็ไม่ขอขึ้นนะให้เท่าไหร่ก็พอละแล้วก็สามีภรรยาก่อนที่อยู่กับเราคู่ บอกบอกว่าแม่ไม่ต้องไปเสียค่าจ้างเขาเยอะๆเขาไปหา
ข้างนอก สามีเขาอะเพียงแต่แม่บ้านมาช่วยชงกาแฟกาแฟเพราะที่บ้านไม่ขายกาแฟ ช่วยเหลือดีมากครับใช้ทุกวิถีทางนะครับจากที่ไม่เคยเคสไม่เคยใช้อะไรกับใครจนร่างกายโอเขาไม่ไหวเขาวีคเขาวีคมากเพราะว่าเขาเป็นทั้งเบาหวานเขาขึ้นไตเขาหยุดทำงานนะครับแล้วก็ ตับอ่อนอักเสบรุนแรงกำเริบอีกนะครับมันก็เป็นมันรุมเร้ามา

ไปติดเชื้อในกระแสเลือดมาตัวเนี้ยตัวตัวตัวที่ทำให้โอไปจริงๆพูดเขาเคยถามกับน้องๆที่บ้านว่าถ้าเขาล้มแล้วเขาพิการเนี่ย
ดูแลเขาไหมแต่ก็ไม่ได้ว่ามันจะเป็นลางหรือเป็นอะไรที่ที่โอเขาจะเป็น
อย่างนี้จริงก็เหมือน เตรียมตัวแต่ว่าเขาก็คงไม่ได้เตรียมใจที่จะไป
เร็วขนาดนี้เขาก็เตรียมตัวก็เป็นเรื่องธรรมดาการเตรียมตัวตายเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติของ
คนในศาสนาพุทธที่จำเป็นที่จะต้องมี
คือถ้าสมมุติเรารู้หลายคนบอกพี่โอนี่ถึงเวลาตอนที่เป็นพระเอกนี่
หาตัวจับยากคนหนึ่งเลยล่ะ เป็นคนมีพรสวรรค์
มากโดยธรรมชาติทั้งพิธีกรทั้งทั้งพระเอก
คือเขามาเริ่มเล่นละครเล่นหนังเนี่ย
ไม่ได้เรียนอะไรมาเลยแต่สามารถทำได้เลย

อะไรมาเล่นมาเล่นหนังเล่นละครเยอะๆตอนที่โอดังแล้วนะ

ใช่กลับมาแล้วก็พี่มิ่งฮะ
คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณไปเอามา ใน

คุณนิโน่ก็ลงไว้ว่าไปสบายนะน้องนะคะ

เป็นเรื่องแรกที่โอมาเล่นทีวีนะคะ

ละอองดาวหลับให้สบายนะพี่โอ

และรุ่นพี่ที่สร้างเสียงหัวเราะในโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
วิทยาลัยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัววรธรรม

กิ๊กก็บอกว่าหลับให้สบายค่ะพี่
พระเอกในหัวใจกิ๊กตลอดการรักพี่โอเสมอ

ลาแล้วน้องชายที่รักคือรักกันรักนางมาก
ส่วนอันนี้นะคะที่เห็นนี่คือทรายอินทิราเนี่ยทรายเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ที่โอเนี่ยมาอยู่กับบ้านอรุษ
มาเล่นเรื่องคู่กรรมตอนดังมากมาฝึกมาอยู่อยู่กับที่เลยแล้วพอดังแล้วก็ยังอยู่
ที่ซายเขียนเนี่ยเป็นเรื่องราวของโอในช่วงนั้นคือล่าเริงมากแล้วก็ซายกับน้องชายเนี่ยติดเลยเพราะว่าขี้เล่นสนุกสนาน
นี่คือความน่ารักของโอที่ทุกคนมีส่วนร่วมเมื่อได้รู้จักโอเนี่ยจะมีเรื่องอย่างนี้เหมือน
คือเป็นคนอารมณ์ดีอยู่ด้วยแล้วขำเป็นคนที่ให้ความสุขคนอื่นจริงนะฮะ

เพราะว่าตัวเองได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่โอจริงก็ไม่ถึงปี
คือก็มาพูดก็พี่โอมาสัมภาษณ์
ก็ครั้งหนึ่งสัมภาษณ์ใหญ่ตอนท็อกทะลุดาวตอนที่เขาเริ่มป่วยใหม่
เขาก็บอกอาการบางทีมันก็เขาก็ท้อตอนนั้นเขาเคยมาพูดว่า
เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขาเป็นพิธีกรเป็นพระเอก
ชีวิตสนุกมากชีวิตดีมาก
เขาซื้อบ้านอยู่แถวแถวทาวนอินทาวน์อะไรอย่างนี้เลยนะฮะบ้านหลังใหญ่เลย
จนวันหนึ่งเขาบอกก็ต้องขายมันไม่เหลือมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ขายขายขายจนกระทั่งขายเรือยอดของเขา
ที่รักมาก ที่รักมาก

เขาบอกเขาสามารถกินเหล้าได้แล้วก็ไปถ่ายละครต่อได้เลย

ทั้งกินเหล้ากับมันและถ่ายละครกับมันนี่แหละ
ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเขาสามารถทำงานได้เลย
จนแบบไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งไอ้วันนั้นมันจะมาถึง

เขาไม่เอาเขาอยากกินอยากเที่ยวอยากนอน

เขาพูด มันกลายเขาพูดในรายการเลยจำแล้วก็รู้สึกว่าจะ
อกแต่ไม่ใช่นะมันคือจุดเริ่มต้นของความ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ชีวิตของพี่โอเนี่ยมีให้

ที่มิกไปสัมภาษณ์รายการรายการล่าสุดนี้ก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิมขำ
แต่เขาก็มีความสุขนะพี่
จนแม้กระทั่งก่อนที่เขาเสียชีวิตเขาก็ยังทำงานอยู่เลย
เขายังทำงานอยู่จนรายการ แขกรับเชิญที่ลำพูน
แล้วกลับมาเหนื่อยแล้วก็หลับไปเลย
ใช่ก็เราขอให้โอไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ
ความสุขที่เขาทำไว้เนี่ยจะเป็นกุศลส่งให้เขา

แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของโอวรุธด้วยนะคะ

จะเป็นคนคนเดียวกันเลยจริงๆ น่าจะเป็นคนคนเดียวกันเลยอะ สามีภรรยาเลย ใช่อย่างนี้เลย

พี่เวลาพี่จอดรถติดไฟแดงอยู่
สิ่งหนึ่งจะเห็นไหมจะมีรถจักรยานยนต์
แล้วบางทีถ้าเขาหวังดีเฮ้ยคุณลืมนู่นลืมนี่
ประตูไม่แน่นนะอะไรไม่แน่นนะ
แล้วก็จะรู้สึกว่าเมื่อก่อนนี้ขอบคุณแล้วก็ซึ้งในน้ำใจเขา
แต่วันนี้โลกออนไลน์เนี่ยได้มีการแชร์เตือนภัยนะฮะ
จากผู้ใช้งานเฟซบุ๊คคุณอรงกรพยักษ์บูรพาเนี่ย
ได้โพสต์คลิปเผยให้เห็นเหตุการณ์ขนาดที่รถจอดติดอยู่

ขับมาเทียบรถเก๋งสีดำคุณดูนะฮะ
เหมือนเดิมเคาะกระจกเคาะกระจก
คนขับก็แน่คุณดูดีนะ เคาะกระจก ดูคลิป
คนขับจะเปิดแล้วก็พูดคุยทำท่าที่จะออกอุบายใช้วาจาขอเงิน
เพราะว่ายางแตกกำลังจะไปเรือนจำคุณลองฟังดู
ละแวกตรงบ้านสวนนะคะ ตรงสี่แยกบ้านสวนนะคะ ตรงสี่แยกบ้านสวนทุกทุกสี่แยกเลยค่ะ อย่าไปให้ตังค์มันนะคะ มันหากินกับ กับพวกเรา โดนมาหลายรอบแล้วค่ะ แล้วคนที่บ้านก็โดน ยังไงอะมันทำไมง่ายๆ เออ มันทำไมง่าย คือตรงเนี้ยทุกวันนี้ง่าย ทุกวันนี้มันง่ายพี่ ทุกวันนี้คนเราเป็นอย่างนี้ คิดอะไรตื้นๆ คิดอะไรง่าย ขอขอ
อะไรเร็วเคาะขอตังค์เคาะขอตังค์เลย ก็ไม่ ยางแบนก็ให้ตังค์ไหมอะ
รู้บางคนก็อาจจะแบบจบจบไปซะนะฮะทุกวันนี้อะ

ตรงสี่แยกแถวในเมืองอะเผลอปุ๊บกลางคืน
เคยไปทำงานโอ้วิ่งได้เลยล่ะ กลางวันนี้ขาเป๋ขา
คือทุกวันนี้มันมีอะไรที่หาเงินอย่างนี้ง่าย
เหมือนกับอันนี้อย่างที่คุณบอกว่ารถยางแตกกำลังจะไปเรือนจำ

ก็ช่วยไปเถอะสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาท
แต่ปรากฏผู้ถ่ายคลิปบอกตนเคยเจอบ่อยครั้ง
บริเวณสี่แยกบ้านสวนสี่แยกบายพาสที่ชนบุรี
โดยคนขับจักรยานยนต์เนี่ยบอกว่าสามีติดคุก
เป็นผู้หญิงนะพี่สามีติดคุกต้องใช้เงิน

หรือคำหลอกลวงต่างยางแตกบ้างอะไรบ้าง

ถูกนะฮะแล้วก็นำมาอ้างขอเงินผู้ผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยตลอดเวลา

หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ครับ
ชาวเน็ตต่างแชร์บอกว่าระวัง
แล้วก็เตือนให้เป็นอุทาหรณ์ให้ระมัดระวังอย่างมาก

ตัวเองก็เคยเจอ ตัวเองก็เคยเจอ
เช่นเราติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยกบ้านสวนเนี่ย

มีผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายขี่รถมอเตอร์ไซค์

ด้วยความงงแล้วก็ตกใจเราก็มึนค่อยเปิดกระจกทีละนิดทีละนิดทีละนิด
เพราะใจก็หวั่นอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยอยู่ดีคนใส่เครื่องแบบมาเคาะกระจกเราอะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ขอตังค์เราบอกขอสักร้อยสองร้อยเถอะ
แล้วก็บอกว่ายางรถน่ะแตก อีกอย่างหนึ่งไม่มีเงินจะเติมน้ำมันเลย มันไม่ขอน้อยๆนะ เออ
ผัวติดคุก ผัวเนี่ยติดคุกอยู่นะฮะจะต้องรีบไปเรือนจำ จะไปหาผัวที่คุก
แต่ตอนกลับไม่มีค่าน้ำมันช่วยหน่อยเถอะนะเราไม่ได้ให้ตังค์เข้าไป
เพราะว่าหนึ่งด้วยเวลาสถานการณ์เขาบอกเขาโชคดีไปเนื่องจากไฟเขียวพอดี
แล้วก็ทำเหมือนตอนที่ไม่ให้ตังค์ปุ๊บหน้าเปลี่ยนสีเลยทำแสดงไม่พอใจเลย
เราก็เลยรีบปิดกระจกแล้วก็ไม่คิดอะไรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบ
กันยายนหกหนึ่งนะฮะบริเวณสี่แยกบายพาสเขาได้ขี่รถเครื่องมาข้างรถเรา
เล่นเหมือนเดิมเลยค่ะเขาได้แต่มองแต่ไม่ได้เคาะกระจกเรา
เพราะวันนี้เราขับรถกระบะตอนเดียวมาเลยมีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขาเลือกเคาะ
เขาเลือกรถถ้าคุณขับรถกระบะถูกคือเอาไม่ใช่ถูกขับรถกระบะขนของเขาจะไม่เลือก
แต่ถ้าสมมุติคุณขับรถเก๋งหน่อยแน่โดนแน่ นะอันนี้ก็เป็นวิธีหาเงินที่ง่ายๆ ทันที
ประหลาดมากเก่งจริงเลยนะนี่ขอน้อยไม่ได้สิเพราะว่ามันไม่ใช่ขอทาน
ดิฉันเนี่ยเจอไม่ได้ดิฉันเจอแบบว่าผู้หญิงคนหนึ่งท้อง ก็เดินมา จะมาสิบยี่สิบไม่ได้
ขอตังค์หน่อยเถอะค่ะท้องอยู่เนี่ยจะกลับบ้านจะกลับต่างจังหวัดไม่มีเงิน
ค่ารถหน่อยนะเรื่องนี้ก็ให้ไปนู่นนี่นะกูเห็นท้องมาปีนึงแล้วนะ

แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติเราสละไปได้ก็
เด็กคนโตออกมาเข้าอนุบาลเลยอะ
แล้วมันก็คงเอาหมอนเหมือนอะไรเนี่ยไปใส่ไว้ข้าง

แล้วพี่ไม่ถามเหรอ

แล้วเมื่อไหร่คลอด เมื่อไหร่คลอดอะเราอะ ชีวิตนี้ง่ายๆนะ ง่ายๆนะคนเรา
มาดูเรื่องนี้อันนี้นะมันไม่น่าเชื่อเลยมหัศจรรย์มากเลยทีเดียว
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะ ลูกชายเขาเนี่ยอยู่ๆเนี่ยหายไปจากบ้านเนี่ยสิบเก้าปี ก่อนที่จะ
พอหายไปพอนานเข้าเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าสงสัยลูกชายเขาเนี่ยคงเสียชีวิตแล้วแน่
ก็เลยจัดงานศพขึ้นมาโดยที่แบบว่าไม่ได้ว่ามีศพอยู่ในโรงอะไรนี้นะ
คือจัดงานศพขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าลูกสงสัยแบบว่าตายไปแล้ว
ทำบังสกงบังสกุลมาใช่ไหมจะได้เอาบงเอาบุญเนี่ยไปนั่น
ผลปรากฏอย่างนี้นะฮะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
มีวิธีการจัดทำงานศพมีทำบายส่งบายสีสู่ขวัญผูกข้อมงข้อมืออะไรเนี่ยต่างนานา นะ
ผลปรากฏว่าที่ทำผูกข้อมือก็คือว่าจัดงานศพไปแล้วเมื่อสิบเก้าปีที่แล้ว
พอมาวันนี้เนี่ยลูกชายกลับมา

ก็คือจัดไปเพราะว่าคิดว่าทำเป็นพิธีเฉยๆว่าลูกเนี่ยตายไปแล้ว
ปีลูกชายกลับมานางก็เลยทำพิธีสู่ขวัญจับแบบว่าผูกข้อมงข้อมือ
อย่างที่เราเห็นเนี่ย คือนายสม ศักดิ์สมยิ่งอายุเนี่ยห้าสิบปีแล้ว ไปไหนมาเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงรู้ไหมวันหนึ่งเนี่ยนายสมศักดิ์เนี่ย
เขาอะได้ออกจากบ้านไปกับเพื่อนเพื่อที่จะไปทำงานที่กรุงเทพ
พอไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของก่อสร้าง
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็ ประมาณหลายปีมาแล้วเนี่ย
ผลปรากฏ ว่า เพื่อนเขาอะ หนีกลับมาที่ต่างจังหวัด คือกลับ บ้านมาตัวเองเนี่ย อ่านไม่ได้เ ขียนไม่ ได้ ไม่รู้จะทำยังไงจะ กลับยังไงก็ไม่รู้จะกลับยังไง นึกออกไหม่ อ่านก็ไม่ออกนู่นนี่นั่นต่างๆนานา ชีวิตก็เก้า ปี เออเออ เขียนไม่ออก เออ อ๋อไม่รู้หนังสือเออโธ โธ่โธ่โธ่

ผลปรากฏว่าอยู่ก่อสร้างไปมาจับพัดจับผูนะยะ
อีตานี่เนี่ยนะเขาก็แบบว่ามีลักษณะ

หูเนี่ยบิดเบี้ยวหน้าผากก็มีรอยแผลเป็นนู่นนี่นั่นต่างนานา
เพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยตนเนี่ยตอนที่ออกจากบ้านไป

จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย
ชวนไปลงเรือจับปลา
เป็นพวกประมงอะไรทั้งหลายเนี่ย
อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
นะมีคนประสานงานให้นู่นนี่หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็บอกว่าจะให้เงินเดือนเดือนละเก้าพันบาท
ผลปรากฏว่าไปทำก็โดนยึดบัตรประชาชนไว้เลย

แต่ทำไมถึงจำอะไรไม่ได้หมายถึงว่าจำทางกลับบ้านอะไรไม่ได้

พี่เคยเห็นส่วนใหญ่ข่าวพวกนี้จะเกิดกับคนลงเรือประมง

และเสร็จแล้วเนี่ยเป็นเรือหาปลาก็ออกไปออกไป
ผลปรากฏว่าแทบจะไม่ได้ขึ้นฝั่งเลย

โดนทั้งพลั่วตีเกิดบาดเจ็บมีแผลเป็นต่างนะ
หูบิดเบี้ยวสมองสมองหน้าพงหน้าผากบุบ

ผลปรากฏว่าไปจับปลาแถวมาเลเซีย
โดน จับจับ นี่ไง ก็เลยโดนมาเลเซีย จับไป ไปอยู่ในคุกมาเลอีกหลายเดือนเลยทีเดียว กว่าจะได้หลุดออกมา
ผลปรากฏว่ามูลนิธิของปวีนาเนี่ยก็ไปช่วยออกมาได้
พอออกมาก็ตัวเองก็ยังเบอบาไม่รู้จะทำอะไร
ก็อยู่ก็จับพัดจับผูไปทำงานอยู่ที่โรงน้ำแข็ง
ไปทำงานอยู่อีกสองเดือนนะ
ก่อนหน้าที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบ
เพราะว่าพบว่าไม่มีหลักฐานหรือว่าเอกสารยืนยันตัวตน

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จึงได้พาไปคือไปสอบสวนดู
ก็เลยรู้แล้วว่าน่าจะอยู่ที่แถวสุรินทร์
ก็เลยพาไปเนี่ยผลปรากฏว่าเขาไปค้นแบบว่าประวัติน่ะ
ก็ไปส่งให้ที่บ้านน้องสาว
จากนั้นเนี่ยตนเนี่ยนะด้วยความที่ไม่รู้หนังสือหรืออะไรทั้งสิ้นเนี่ย
ทุกอย่างก็ล่วงเลยมาสิบเก้าปี
ก็เลยบอกว่าจริงคิดถึงแม่
แล้วก็คิดถึงแบบบ้านมากก็อยากจะกลับ
ผลปรากฏว่าพอส่งมาที่บ้านน้องสาว
ก็เลยได้กลับมาที่บ้านนี่แหละค่ะ

โดยการที่แบบว่าโชคดีมากที่ว่าบัตรประจำตัวประชาชนใหม่เนี่ย
ที่เป็นเนี่ยคือเขาทำให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
เพราะว่าบ้านเนี่ยโชคดีมากที่ยังไม่มี การได้ ย้าย ไปไหน ยังไม่มีการ ย้ายเออ
โชคดีตรงนี้ก็เลยทำพิธีสู่ขวัญกันไปเรียบร้อย

แต่อันนี้คือมันไม่ใช่เกิดขึ้นกับคนคนนี้คนเดียว

ถึงจะมีการแบบว่าไปช่วยชาวประมงกลับมา

ไม่ได้บางทีที่เขาบอกว่าศพบางทีที่ไม่ได้กลับมา
ก็คือตายหรืออะไรปุ๊บก็โยนไปเลย
นี่ไงมันถึงเป็นปัญหาประมงที่ถึงต้อง
จะต้องเอาเรือประมงไปขึ้นทะเบียนถึงอะไรทั้งหมดอย่างนี้แหละ
นี่แหละอ้าวช่วงหน้าข่าวโปรดของคุณม้า

ทำไมล่ะโผล่ขึ้นมาชาวบ้านโอ้โห
ใช้ใส่ดักปุ๊บหวยออกแน่
ตกใจมากตกโอตกใจมากคุณชอบไหมครับปลาไหล
ตัวไม่ค่อยใหญ่เนอะ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ไปกันนู่น ไปที่อ่างศิรานะฮะ

เป็นเรื่องฮือฮามากเรื่องมีคนพบปลาไหลเงินปลาไหลทองคุณ
ซึ่งปลาไหล่แต่จริงนะอันนี้ไม่ได้คิดเองนะ
คือเคยไปจตุจักรแล้วเห็นเขาขายอยู่ นี่ไงล่ะ

ริงพิกเมนต์ของผิวมันใช่ไหมผิดปกติ จตุจักรมัน

ปลาไหล ปาโถเอ้ย

แต่ชาวบ้านเขาก็อู๋ตื่นเต้นกันใหญ่เพราะว่าจับปลาไหลเงิน

ขนาดเนี่ยใหญ่เต็มที่ความยาวอยู่ประมาณสองฟุตพี่
ซึ่งคุณวิสันอายุห้าสิบปีเนี่ยเจ้าของปลาไหลสีทองเปิดเผยว่า
ก่อนจะไปจับปลาไหลสีทองนั้นได้ใช้ไซไปดักปลาที่ลำห้วย
ที่ชุมชนหนองว่านะฮะเมื่อประมาณวันที่แปดกันยายนเนี่ย
โดยวางไซดักปลาไว้จำนวนสองจุดง่ายวิถีชาวบ้าน
เพื่อที่จะหาปลามาทำอาหารนี่แหละ
เมื่อกระทั่งไปตรวจสอบจุดที่ตัวเองใช้ไซดักปลา
พบว่าอยู่เนี่ยมีปลาไหลสีทองคุณนายม้า
ขนาดใหญ่เข้ามาอยู่ในใส่ตกใจ
ทำไมต้องตกใจปลาไหล่สีทองด้วยอะ
มันไม่เห็นง่าย มันไม่เห็นง่าย

ก็เหมือนช้างที่เป็นสีเผือก

ถ้าเจอช้างเผือกนี่มีบุญมากนะถูกปะล่ะ

ทำไมคนเผือกแล้วมันไม่มีบุญนะ

พี่ม้าไปเดินเล่นข้างนอกก่อนเดี๋ยวหนูอ่านข่าวเล่นก่อนพี่

เอาง่ายเรื่องของเรื่องก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ

ไม่เคยมีชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ย

ว่าปลาไหลสีทองเนี่ยใน
โอเคละอย่างเราอาจจะตัวน้อยเกาะ

แต่อันนี้เขาบอกตามแหล่งน้ำธรรมชาติก็จริงนะ

จะนำโชคดีมาให้คนก็เลยไปตีเลข๕

ชาวบ้านนี่แห่กันมาเต็มเลย
เพราะว่าตามเขาตีตามอะไร

ตามอายุคนเจอ อ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งหกเก้าคือบ้านเลขที่

นั่นลุงเขาอายุเท่าไหร่ห้าสิบห้าสิบเหรอ ห้าสิบ

เพื่อเป็นสิ่งมงคลของครอบครัวแต่มาปรึกษา

ไม่มีตลิ่งอยู่มันต้องอยู่ในเลนในโคน

ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไม่ได้
เป็นบึง แต่ก็อย่าไปปล่อยตามวัด

มันไปไหนไม่ได้ไม่มีระบบนิเวศ

เวลาวันเกิดก็ไปปล่อยเด็กผู้ชายสิ
จะได้ให้พี่เหมียวอ่านเรื่องรองเท้าบูธ
ตัวเขาเนี่ยโดนตำรวจจับปรับแล้วก็ให้กรอก

ขับรถบรรทุกส่วนบุคคลไม่ได้ใส่รองเท้าหุ้มส้น
เสียค่าปรับไป สี่ร้อย บาท

แต่งตัวเออรองเท้าแบบนี้ได้เหรอผมถอดผมก็ลงมา ไม่ใช่ไม่ใช่เออรองเท้าแตะใส่ไม่ได้
ผมเห็นแค่ไหนผมก็ว่าแค่นั้น แต่งกายผิด อ้าว นี่กำลังตำรวจกำลังจะหาเรื่องประชาชน เขาบอกว่าเรียนผู้ใหญ่ตรวจสอบด้วยครับว่าทำถูกต้องไหม
คือคือว่าทางนี่เลย
ชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นส่วนใหญ่ก็เห็นใจคนนี้นะฮะ

เพราะมันอยู่ในข้อกฎหมาย
แล้วถูกปรับแค่ห้าร้อยแค่สี่ร้อยเนี่ยนับว่าเขาได้ผ่อนผันให้เยอะมาก
เพราะจริงแล้วโทษปรับสูงสุดคือ ห้าพัน บาท

รองเท้าแตะ ใช่ค่ะไม่ได้ค่ะนี่มันอยู่ในกฎหมาย
ซึ่งเราไม่เคยรู้มันอยู่ในกฎหมายของการขับรถสาธารณะ
ขับรถแบบนี้นะฮะซึ่งพลตำรวจตรีเอกรัฐลิ้มลังกะลิฟสังกาศ
ท่านในฐานะคณะทำงานแก้ไขปัญหาจราจรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะฮะ

เพราะว่ามันมีบรรยัติเอาไว้ของพรบขนส่งทางบกว่า
ผู้ประจำรถหรือผู้ขับรถต้องแต่งกายให้เรียบร้อยตามที่กำหนด
ต้องปฏิบัติตัวตามต่อไปนี้ต้องสวมเสื้อเชิดอย่างนี้
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดและหากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
นี่มีในมาตรา หนึ่งสองเจ็ด เลยเขียนไว้นานมากแล้วด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าสำนักกฎหมายของกรมตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจะต้องมีเครื่องหมายมีประวัติคนขับ
มีบัตรประจำตัวคนขับรถแล้วก็จะแสดงบัตรประจำตัวคนขับรถ
สาธารณะรถยนต์บริการธุรกิจรถยนต์บริการทัศนาจร
และรถจักรยานยนต์รับจ้างซึ่งจะอยู่ในนี้
รถบรรทุกรถอะไรซึ่งเป็นรถที่ใช้ทำงานเนี่ยนะฮะ
รถอย่างพวกที่รถเก๋งส่วนตัวเนี่ยไม่โดนเขาไม่ตรวจนะฮะ
คือต้องแต่งกายให้สะอาดสุภาพเรียบร้อยและรัดกลุ่มดังต่อไปนี้นะ

แขนยาวหรือแขนสั้นไม่มีรวดลายและสวมเสื้อ
สอดชายเสื้อของเสื้อให้อยู่ในกางเกง
ยกเว้นเสื้อที่โดยสภาพไม่ต้องสอดชาย
อย่างพวกอะไรนะที่เป็นเชิดที่เป็น
เหมือนกับอะไรวะที่มันตัดมาเป็นสูตรแล้ว

ข้อนิติบุคคลผู้เป็นเจ้าของรถยนต์บริการอาจกำหนดเครื่องแบบการแต่งกาย
และการบริการให้แตกต่างจากเครื่องแบบของเครื่องแต่งกายได้
แต่ต้องเป็นแบบสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ถูกกฎและต้องเหมาะสมกับการปฏิบัติหน้าที่
โดยนิติบุคคลอันนี้ก็คือรถที่เป็นรถรับจ้าง
รถต่างๆรถที่บริการสาธารณะใช่พี่ต้องแจ้งนะฮะถ้าหากว่าเครื่องแบบไม่เป็น
ไปตามที่เขาบอกมาข้อหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะออกแบบเองเนี่ย
ต้องแจ้งให้เขาดูว่ามันไม่ขัดกับกฎเขาออกมา ห้าพัน บาท ไม่ต้องไปเถียง
คุณสุขสรรค์เรื่องจริงค่ะนี่มันอยู่ในกฎหมายนี่คือท่าน
คนตำรวจตรีเอกรัฐริมสังขะพี่รู้พี่รู้แท็กซี่เนี่ยต้องต้องใส่แต่แท็กซี่
เขาก็ถือว่าจะต้องปลอดภัย
เมื่อกี้ถามตากล้องเราเขาบอกมันเกี่ยวความปลอดภัย
ถ้าอย่างนั้นทุกคนก็ถ้าสมมุติเอาจริงเรา

เขียนไปแล้วเมื่อยใช่ไหมขยับตีนขยับเท้า
แล้วรถรองเท้าแตะลื่นออกไปแล้วไปขัด

ฝรั่งก็จะบอกในคู่มือการขับรถ
อันนี้เป็นเรื่องของการบริการสาธารณะ
อันนี้หมดหมดเลยหมดเลยรถพวกนี้มีอยู่ในนี้หมดเลย

ใส่เสื้อคอปกใส่รองเท้าหุ้มส้น

คือตรงที่เป็นตรงที่เป็นความปลอดภัยคือตรงรองเท้า
ไอ้เสื้ออย่างนี้ไม่เท่าไหร่หรอกใช่ไหม
ช่วงหน้าเป้ยปานวาดคลอดลูกแล้วนะฮะ
เป็นลูกสาวลูกชายเดี๋ยวมาดูกัน

ตั้งชื่อได้น่ารักว่าปาลินหรือว่าปรานปริน
ใช่ค่ะในอินสตราแกรมเนี่ยโปรดปารินเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวจะมีอินสตาแกรมด้วยนะคะเป็นโพสต์ภาพพร้อมกับพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งแรก
นี่โอ้ยป๊อปเป้ยและน้องปาลินข้อความต้อนรับสมาชิกใหม่ว่า
น้องมาแล้วว้าวแฮชแท็กปาลินนะปาลินใช่ปราณปาลินน่ารักชื่อเล่นชื่อปราณใช่ไหมคะ
โอ้โหเรียกได้ว่ามีลูกกันแบบว่าทิ้งไว้แต่ทิ้งนานไปหกปี เอาละ ปฏิบัติธรรมบ้างไหม
ขนาดคุณนายนะดิฉันจะมีคุณเป็นไอดอลนะคะ
ขนาดดูจิตแล้วยังปุ๊ดอย่างนี้อยู่เลย

กำหนดรู้กำหนดรู้หมดนะไอ้ปุ๊ดเนี่ย
พุทธขึ้นไปนี่เพราะว่าพวกเองทั้งนั้น
แต่นี่คุณไอ้อ้ำพัชราภาเข้าไป อ้ำนี่เป็นครั้งแรกในชีวิต
เริ่มไปปฏิบัติธรรมกันเลยทีเดียวนะคะต้องบอกว่าเขาไปกับเพื่อนเขานะฮะแล้วก็ ใช่แน่นอน อ้ำนะฮะควงกับยุ้ย ไปนุ่งขาวห่มขาวเลย เป็นเวลานาน

เดินทางไปปฏิบัติธรรมสถานที่ที่นี่เลยนะคะ
วิโมกศิวาลัยสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนี่แหละค่ะ
โดยในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกเลยนะของอ้ำเลยทีเดียวนะคะ
ในการปฏิบัติธรรมแล้วก็นอนที่วัดเลย
สาวอ้ำเนี่ยก็เลยส่งผ่านไอจีส่วนตัวมาให้ดูกันเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเอาบุญมาฝากครั้งแรกกับการนอนวัดหนึ่งคืนที่ยาวนาน
ครั้งหน้าจะเพิ่มเป็นสองคืน
สาธุ แอดยุ้ย underscore ปะปะอันนี้นะ
ส่วนทางด้านยุ้ยเนี่ยเขาก็ได้เผยโมเมนต์เนี่ย
น่ารักน่าเอ็นดูนะฮะลงไปในมือถือ
เห็นใจมือใหม่ นางไม่เคยตื่นตีสามครึ่ง

เพราะนั่นคือเวลานอนของนาง ถึงบ้านแล้วคาดว่าคงสลบ คุณพระ
แล้วก็แอดอ้ำอันเดอร์สกอร์อะไรวะพัชราพัชราภาโอเค
ปฏิบัติธรรมครั้งแรกก็จะเพลียอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
งานนี้แฟนคลับเนี่ยนะเขาไปร่วมอนุโมทนาบุญกับซุปเปอร์สตาร์สาวของเรากัน
เป็นจำนวนมากเลยค่ะพร้อมด้วยช่วยแนะนำสถานที่การปฏิบัติธรรม
เพื่อว่าเป็นตัวเลือกในครั้งหน้าด้วยนะคะ
เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจกันไปเลยตามกัน

จะเห็นนางหลังเมื่อก่อนตั้งแต่นางยังไม่มีคนขับลงขับรถอะ

ก็จะไปเทหมาตั้งแต่แบบนางยังไม่ได้เป็นอ้ำพัชราภาอยู่ทุกวันนี้นะ
นางเป็นคนที่ชอบช่วยช่วยหมาช่วยแมวอยู่แล้ว

ให้พี่ตั๊กเล่าเรื่องหมาจะตลก

พี่ดูเอาไว้นะกินยาค่าย่าแล้วกระโดดตึก
ปรากฏว่าคนเอาไปส่งโรงพยาบาลรู้ไหมประโยคสุดท้ายเขาพูดไง
ช่วยหนูด้วยหนูยังไม่อยากตายนะ คือก่อนที่จะทำอะเออคือก็อยากจะไม่รู้
คือจนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาฆ่าตัวตายเพราะอะไรบางคนบอกว่าเขาโดนโกง
แต่เขาบอกว่าไอ้โดนเรื่องความรักก็ไม่ใช่แน่นอนเพราะนางไม่เคยมีแฟน
แต่แบบว่าเรื่องโดนโกงเพราะก่อนหน้านี้เหมือนแบบว่าในไอจีชีวิตหรูหลาขายของชีวิตหรูหลา
แล้วคงจะโดนแบบว่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เรื่องที่เขามาแชร์กันคือไม่ใช่เรื่องที่เขาแชร์เลยล่ะ
คนที่ไปส่งเขาที่โรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่า นะ คือยังไม่ตาย โดดลงมา คือแบบกินแล้วแล้วก็กระโดดลงมา
ยังคบอยู่นางบอกช่วยหนูด้วยตอนนี้ยังไม่อยากจะตายแล้ว
แต่ก็มันก็ไม่ทันแล้วแต่เรื่องของเรื่อง ปั้นจันไปโดน ไปไปโดน

เพจนี้บ้าๆบอๆอยู่เพจนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ววันนี้ วันนี้ปั้นจันไปแจ้งความ
เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับซึ่งปั้นจันก็บอกก็ออกมาโพสต์ข้อ
ความว่าได้เตรียมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับเว็บไซต์ดังกล่าวแล้ว ผมขอแจ้งมายังทุกท่านนะครับ สื่อข่าว

ซึ่งไม่เป็นความจริง

จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น
ทีมฝ่ายกฎหมายทนาย
และทราบว่าเว็บดังกล่าวตั้งขึ้นมา
เพื่อทำลายชื่อเสียงของบุคคลสาธารณะ
หรือบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วก็ที่ที่สำคัญเนี่ยไม่มีข้อมูลความจริง ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการแจ้งดำเนินคดีกับเว็บนี้มาหลายรายแล้ว
เมื่อตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่าเว็บข่าวดังกล่าวเอาตรงๆไหมไม่มีตัวตนว่ะพี่

มันเหมือนจะมีใช่ไหมแต่ถึงเวลามันหาไม่เจอไงพี่

มันเยอะทุกวันนี้เยอะเพราะว่าถ้าสมมุติจะได้
ไว้ขายไงไว้ขายเอาง่าย
คือเว็บข่าวดังกล่าไม่มีตัวตนหรือเว็บ

วันนี้จึงขอเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อจากเว็บดังกล่าว
กดไลค์กดแชร์กันไปเรื่อยนะฮะ
เพราะขณะนี้ฝ่ายกฎหมายทนายความของผมกำลังเตรียมข้อมูล
เพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับเว็บดังกล่าว
และบุคคลใดที่แชร์ข่าวเท็จทำให้ผมเสียหาย
และยังได้เขียนข้อความอีกต่างหากนะปั้นจันบอกเหนื่อยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เสพข่าวอย่างมีสติ
ก็มีเพื่อนดาราแฟนคลับเนี่ยเขาไปให้เขาไปให้กำลังใจกันเยอะไป
ใช่เมื่อสิบเอ็ดโมงเขาเข้ากองปราบเรียบร้อยแล้ว ใช่ใช่
เป็นเราเราก็โกรธไหมบอกว่าถ้าสมมุติอ่านอะ
ปั้นจันเป็นเอดเอาเอดไปติดกับเขาหรืออะไรอย่างนี้
ซึ่งคนที่มันก็มีการแชร์เยอะขึ้นเยอะขึ้น
แต่หนึ่งคุณไม่ควรไปเล่นกับคนตาย

สองปั้นจันทร์จริงแล้วทำไมจะต้องแบบไปทำลายปั้นจันทร์ขนาดนั้น
ปกติปั้นก็เป็นคนที่ไม่ได้อย่างนี้

แต่แอดมินถึงเวลาตามตัวไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะทุกวันนี้มันง่ายเหลือเกินในการที่จะเปิดเพจหนึ่ง

ช่วงหน้า

โดนใจรักเลยอะเนี่ยที่พวกเรารอรีวิวใหม่นี่
ดีไซน์สวยเหมาะกับมือมือถือพอดีเหมาะมือเหมาะมือเหมาะมือ
ก็ทำให้คุณสามารถที่จะสัมผัสประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเร็วแรงสุดอีกด้วย
ที่เสถียรสุด ๆ แล้วก็ไม่ต้องไปง้อแอปให้เสียเวลาเลยถ่ายปุ๊บ สวย ปั๊บ นี่แหละ สำคัญสวยปั๊บ
คือมันจะปรับให้คุณเลยปกติจะต้องไปผ่านองค์ผ่านแอปถูกต้องไหม
ขอพูดคำหนึ่งเลยว่าโอ้โหวันนั้นมีโอกาสได้ลองถ่าย
เป็นไงสวยเลย แล้วเหรอ หน้ากลมยังไงมันก็ยืดให้อะ
แล้วปล่อยให้ มืดยังไงมันก็ถ่าย ให้ปรับแสงให้ดำไงก็ก็ สวยอะแล้วเราเราก็ต้องบอกว่า อ่า
เราก็บอกว่าไม่ได้ใช้แอปพูดได้เต็ม
ไม่ต้องใช้แอปด้วยมันผ่านลองดูถ้าสมมติจริงๆคุณนายม้าลองถ่ายนี่สวยเหมือนเด็กยี่สิบเลย

จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระวังถ้าสมมติคุณใช้เสี่ยวหมี่เนี่ย
เราจะดูไม่รู้แล้วล่ะว่าตัวจริงมันเป็นยังไง
แต่เป็นที่ต้องการ ขนาดคุณปิดไฟมันยังสว่างได้เลยอะ เออ
อันนี้ชอบเนอะ เออ ไปซื้อที่ร้านเทเลวิช
อบเราชอบ เอ ไอ เอส Shop กับ Television เท่านั้นนะครับ
คุณผู้ชม
ตอนนี้ตอนนี้ไปดูดูนี่ดูนี่ เรื่องเรื่องอะไรเบนอ๋อเบนเบน
ตอนนี้ที่ทีแรกเขาบอกว่าทำไมไม่มีภาพคู่พ่อลูกมากมายนะฮะที่
ที่เจ้าแพทย์มันก็ออกมาพูดแล้วนี่ไปดูรูป
ไปดูรูปนะคะหลังจากเบลเลสซิ่งเนี่ยเขาออกมารับการประกันตัวนี่
เดี๋ยวเขาเล่นกัน เดี๋ยวดู โอ้ย ใส่เสื้อรถ พอน่ารัก มากเลยเด็ก ใช่ไหม เฮ้ย
แก่นนะลูกเอ้ย นี่ป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าได้
No no หมาม้าก่อน หมาม้ายัง ไม่เอา แล้วเรียกแต่ป๊าป๊า แล้วนะ หืม ไหนป๊าป๊าวะ เอาป๊าป๊าอีกทีเลสซิ่ง อันไหนป๊าป๊าให้เรียกอีกหนึ่งทีก่อน หมาม้า ย่าย่า ย่าย่า อืมอ่า เอ อ ตาย ลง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

ดูแล้วก็ปลื้มแทนนะเออเว้นออกมาดูโตขึ้นเยอะ ไปดูวัยรุ่นเหมือนก่อนเข้า
ไม่ได้เลี้ยงอะไรบางคนถามว่าคนทรงเจ้าอะเจ้าอยู่ที่ไหน ไปทรงเจ้าที่ไหนถึงจะรวย

แล้วฉันก็รวยมาจากคนเจ้าที่เข้าตัวฉัน
บอกเลยว่าฉันจะรวยตอนอายุเท่าไหร่
เมื่อก่อนเจ๊เกียวบอกเงินยังไม่มีจะกิน
มากรุงเทพไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนกลับโคราช

อยู่ดีชีวิตเปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นแล้วเจ๊เกียวก็บอกขอให้รวยรวยยังไงต้องติดตาม
แล้วเจ้าคนที่มาผ่านร่างเจ๊เกียวเจ๊เกียวเคยขอบอกว่าขอให้รวยแบบว่า
ถึงขนาดบอกว่าธุรกิจของเจ๊เกียวเนี่ยจะอยู่ได้ถึงกี่ปี แล้วก็ตรงตามนั้นเลย

ที่มันก็ไม่เพิ่มขึ้น
แต่ที่สำคัญมันก็ไม่ได้ลดลง
แปลกไหมทั้งที่ธุรกิจมันอาจจะแบบว่า

เพราะทุกวันนี้เชิดชัยทัวร์เนี่ย

แต่วันนี้เขาอยู่เฉยคือไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย

แล้วก็ที่สำคัญมันก็ไม่ได้น้อยลง

คืนนี้ถ้าคุณอยากจะรู้ต้องดูมูไนท์
เรากลับมาเจอกันอีกทีสี่ทุ่มสิบนาที

บางคนบอกสะสมเบนจภาคีเขาบอก

แต่ฉันขอสะสมเพชรเบนจภาคี
ให้ครบห้าสีเพราะมันน่ารัก

ก็มีขาวชมพูเหลือง